ท่านผู้ชมครับที่สมุทรสงครามเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งจมน้ำทะเลเสียชีวิต
ค่ะนะฮะในสภาพเปลือยเปล่านะครับ
คนที่พยายามช่วยเหลือเนี่ยคือแฟนนุ่มนะแต่ทีนี้แฟนนุ่มเนี่ยผู้ชายคนนี้
การไปช่วยเหลือก็อยู่ในสภาพใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวค่ะนะ
ถอดกางเกงออกตำรวจบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ต้องเอากันให้ละเอียดแล้ว
อืมว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นแน่นะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต
อยู่ที่ท่าเทียบเรือนะครับท่าเทียบเรือประมงพื้นบ้านในพื้นที่
ยื่นออกไปในทะเลยาวแปดสิบเมตรผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาววารีเพชรกลับอายุสี่สิบห้าปี
มน้ำทะเลเสียชีวิตนี่เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับลมก็แรง
เชียร์นะครับ นายนัทธวุฒิศรีอูดนะครับอายุสี่สิบเอ็ด เขายืนรอให้
การอยู่ในสภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็มีผู้ชายคน
หนึ่งที่มาดูศพคนนี้เนี่ยเขาเป็นอดีตสามีของผู้ตาย เขาเลิกกันไปแล้ว นายณัฐวุฒิเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนใหม่ นายณัฐวุฒิบอกว่าเมื่อคืนนี้ นางสาววารีตอนนั้นก็มานั่ง ค่ะ
ดื่มเหล้าด้วยกัน แล้วอยู่ๆบอกว่าปวดปัสสาวะ ก็เดินไป
ปัสสาวะปัสสาวะเสร็จบอกว่าจะล้างทำความสะอาดตัวหน่อยถอด
เสื้อผ้า เอาน้ำทะเลจะทำความสะอาดตัวอยู่ดีๆตอนที่ลง
ไปที่ทะเลที่น้ำทะเลตรงตื้นเนี่ยคลื่นลมมันแรงถูกคลื่น
ซัดเข้าไปในทะเลนี่ครับแล้วเขาบอกเขาพยายามช่วยแล้วช่วย
ไม่ไหว เรียกคนมาช่วยก็ช่วยไม่ทันสุดท้ายเสียชีวิตตำรวจ
ต้องมาตรวจสอบนะฮะต้องสอบกันเครียดเลยครับ วันนี้คุณศักดิ์
สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปดูความ
คืบหน้าของคดีนี้ ได้คุยกับนายนัทธวุฒินายนัทธวุฒิบอก
ว่าเขาเนี่ยก็คบหาดูใจอยู่กับนางสาวารีนะส่วนผู้ชาย
คนที่มาดูศพนี่เป็นอดีตสามีซึ่งนางสาวารีเลิกไปแล้ว
เลิกไปพักใหญ่แล้ว เมื่อคืนนี้เขามาดื่มเหล้ากันก็ดื่มกัน
ที่ห้องอยู่แถวใกล้ใกล้กับบริเวณท่าเทียบเรือนะ จากนั้น
ก็ไปนั่งกินกันต่อที่สะพานปลา ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
กลางวันเป็นสภาพแบบนี้ ประมาณทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้ พอนั่ง
ดื่มเหล้ากันอยู่ นายนัทธวุฒิบอกว่านางสาวารีตอนนั้นก็เมา
แล้วบอกว่าปวดปัสสาวะถอดเสื้อผ้าหมดเลย แล้วก็ ไปปัสสาวะ
ตรงแถวน้ำทะเลเขาเองเขาก็ยังนั่งจับมืออยู่นะเอามือ
ดึงไว้มือนึงเพราะเห็นว่าเมากลัวจะถูกคลื่นลมกลัวจะถูก
ซัดไปปรากฏว่าคลื่นลมแรงจริงฮะนายนัทธวุฒิบอกว่ามันซัด
พาร่างแฟนของเขาเนี่ยตกทะเล แล้วก็ขึ้นมาที่สะพานไม่
ได้ค่ะเข้าไปใต้สะพานเลยเขาก็พยายามหยิบไม้ไผ่แถวนั้น
ส่งไปให้จับเอาไว้ แต่ก็จับได้แล้วก็หลุดอีก เขาเลยตัด
สินใจถอดกางเกงยีนขายาวของเขา เพื่อส่งไปให้นางสาวา
รีเนี่ยจับดึงเอาไว้ ก็ดึงกันอยู่สักพักนึงทีนี้ตัวของ
แฟนเองก็น้ำหนักมากแล้วคลื่นก็แรงมากทำให้ตัวเขาเอง
ก็ตกลงไปในทะเลด้วยนะครับถูกดึงตกลงไปตอนนั้นพอ
ตกลงไปแล้วเขาก็พยายามดันแฟนของเขาขึ้นมาที่ขอบสะพานแล้ว
ให้กอดเสาใต้สะพานเอาไว้ตัวเขาเองก็พยายามปีนขึ้นมาจนปีน
บนสะพานได้ แล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านแถวนั้นมี ค่ะ
ผู้ชายอยู่สองคนมาถึงเขาก็กระโดดลงไปช่วยกันนะครับบน
สะพานก็มีอีกหลายคนมาช่วยกันดึงก็นำร่างแฟนเขาขึ้นมา
ได้แล้วช่วยปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายไม่ทันนะฮะ เสียชีวิตนะครับ
นี่แหละครับนี่เป็นเหตุผลที่นายนัทธวุฒิเขาบอกกับตำรวจว่า
ทำไมนางสาวารีถึงเสียชีวิตอยู่ในน้ำทะเลใต้สะพานปลาใน
สภาพเปลือยเปล่าเขายืนยันว่ามานั่งดื่มเหล้ากันเฉยไม่มี
ทำร้ายไม่มีการวิวาดอะไรทั้งสิ้น
ฉี่ฉี่แล้วเขาจะล้างพอฉี่พอเขาฉี่ปุ๊บเขาจะยกมือไหว้เจ้าที่เลย

ใช่ผมไม่ได้ทอน คือทำไมถึงต้องไปกินเหล้าตรง

ไม่กลับได้ไหมมานอนนอนอยู่นี่ได้ไหม
ไม่ได้ไหนต้องกลับ

แฟนเขาชอบตรงนั้นชอบริมทะเลตรงนั้น

บอกว่าตอนที่ไปถึงเห็นนายนัทธวุฒิ

แล้วก็พอไปช่วยกันไปถึงเห็นผู้ตาย
นอนคว่ำหน้าแขนยังหนีบไม้ไผ่อยู่

ซึ่งตอนนั้นนางสาวารีหมดสติไปแล้ว

ซึ่งเธอบอกว่าสะพานปลา

เคยมีเหตุเด็กอายุหกขวบ
ถูกไฟช็อตเสียชีวิตแถวนี้มาแล้วด้วย

แบบนี้เลย สภาพผู้เสียชีวิตคือไม่ไม่ได้ใส่อะไรเลย แล้วก็พี่ผู้ชายมีกางเกงในตัวหนึ่ง ค่ะแล้วก็พี่เขาบอกว่าเหมือน มาดื่มสุรากันแล้วก็เหมือนเมา

นางสาวารีนี่เสียชีวิตสภาพเปลือยกายนะครับ
บักขวามีรอยถลอกอยู่นะครับ
แล้วตำรวจตรวจสอบชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยที่ทวารนี่มีเลือดไหลด้วยนะฮะ
เดี๋ยวส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
และยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของนายนัทธวุฒิ

ตอนนี้ก็ให้การอยู่ฝั่งเดียวนะขณะนี้